มอ่าส่วนเหตุการณ์นี้ที่หนองคายเดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุเพิ่งสิบเก้าถูกรุมทำร้าย
แล้วคนที่มารุมทำร้ายเป็นแบบหลายคนมากพี่อุ๋ย นี่ค่ะนี่ค่ะ ครับ
ลองนับสิคะคือเป็นหลักสิบคนอะ
รุมทำร้ายคนคนเดียวอะทั้งกระทืบทั้งเตะทั้งอะไรดูสิโอ้โห
โอ้โหเนี่ยเนี่ย อย่างนี้เลยนะคะ ตายแล้ว
นายนัทธวุฒิอายุสิบเก้าค่ะ
ชาวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดน้องคายคือเดินไปที่รถจักรยานยนต์
แล้วกลายเป็นว่าถูกรุมทำร้ายเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนดึกนะคะ
ยี่สิบเก้าพฤษภาคม ตำรวจสภ.ศรีเชียงใหม่บอกว่า
คือเรื่องเนี้ยเกิดจากกรณีที่ตัวคนเจ็บอะ
ไปเที่ยวงานบุญบ้างไฟกำลังจะกลับบ้าน
ถูกกลุ่มวัยรุ่นมารุมทำร้ายวันรุ่งขึ้นเขาก็ไปแจ้งความเรียบร้อย
แล้วทีนี้คุณผู้ชมฟังดีดีนะไอ้กลุ่มที่ไปรุมทำร้ายอะ
อายุไม่ถึงสิบห้าอืมอายุไม่ถึงสิบห้าค่ะ
เยาวชนกันทั้งนั้นเลยอยู่ในหมู่บ้านระแวกเดียวกัน
แต่เหมือนกับมีเรื่องเขม่นกันมาก่อนแล้วก็มาเจอแล้วก็เลยรุมเขาแบบเนี้ย
ครับทีนี้ค่ะตอนแรกเนี่ยบอกว่า
กลุ่มที่ไปก่อเหตุเนี่ยขโมยมือถือของผู้เสียหายไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับ คือตำรวจบอกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าขโมยไปจริงหรือเปล่านะ
เพราะว่าจริงแล้วก็เจอมือถือหล่นอยู่ในที่เกิดเหตุนะ
ตัวผู้ก่อเหตุก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาสี่คนค่ะแต่จากภาพมันกี่คนกันเนี่ย
คุณผู้ชมช่วยนับหน่อย ไปรับทราบข้อกล่าวหาแค่สี่คน เกินสี่แน่นอน
แล้วก็อ้างว่าเหตุผลที่ไปก่อเหตุไปลุมทำร้ายเขาเนี่ย
เออทำไม จริงมันเป็นปัญหาขัดแย้งกันมานาน เอาแล้วยังไง
คู่อริกันมาก่อนวันเกิดเหตุมีงานบุญบ้างไฟที่อำเภอศรีเชียงใหม่
จังหวัดน้องคายแล้วบังเอิญไปเจอครับห้าทุ่มต่างฝ่ายต่างแบบกำลังไปเอารถจักรยานยนต์
จะกลับบ้านพอเจอกันปุ๊บอ้าวจำได้เคยมีเรื่องกันใส่เขาเลย
โอ้โหแล้วแม่ เออ แต่ฝ่ายนั้นเขาคนเดียวนะ คนเดียวเลยอะดูโดนไปสิ
นอนกองอยู่เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เป็นสิบนาทีนะพี่อุ๋ยที่โดนลุม เนี่ย
เนี่ยไม่หยุดอะสลับกันเข้าไปอะ

ใช่ไหม เหมือนตั้งใจเอาให้เขาเจ็บหนักอะ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะคะ
ส่วนจะข้อหาอื่นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอการตรวจร่างกายของคนเจ็บอะค่ะ
แล้วก็ต้องมีการสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพ
แล้วก็จะออกหมายเรียกเพิ่มอีกเจ็ดรายมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
รับทราบแล้วสี่ออกหมายเรียกอีกเจ็ดไม่รู้ครบหรือยัง

ค่ะไม่รู้ครบหรือยัง
คนเจ็บก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะมารักษาตัวที่บ้าน
อาการก็ดีขึ้นก็มีแค่วิงเวียนศีรษะ
เหมือนที่พี่อุ๋ยบอกเหมือนเขาเตะกระทืบไปที่หัวไง

แต่ตรงนี้ก็ชัดอะตำรวจเขาคงนับได้ว่าใช่สิบเอ็ดคนหรือเปล่าใช่ไหม
กี่คนก็ว่ากันไปแต่ว่าโอ้โห
ดิฉันนับไม่ทันนับไม่ไหวจริง
สี่คนที่มาก่อนเนี่ยก็ให้รู้ไว้เลยนะ
แหมตอนอย่างนี้ช่วยกันลุมจังเลย

ถึงเวลาตำรวจเขาตามตัวเนี่ยนี่เป็นไงมาแค่